คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงกลางดึกคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ

คือก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นสองกลุ่ม

แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนนึงอายุสักสิบหกได้
มาขวางน้องก็เลยถูกลุกหลง
ก็ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเขาก็ขอโทษขอโพยอะไรกันไปแล้ว

ไปหาเรื่องเขาเลยไปต่อยเขา
แล้วก็เอามีดไปแทงเขาสามแผล

สาเหตุเพราะแก้แค้นแทนแฟน

แล้วก็จะเร่งล่าตัวมาดำเนินคดีค่ะ

คือมีเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งอะนะคะ

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

คือวัยรุ่นชายอายุสิบหกปี

วัยรุ่นชายอีกคนที่อายุสิบเจ็ดปี
แล้วก็ต่อยกันเลยทีนี้ทั้งคู่
วัยรุ่นชายอายุสิบหกปี

ที่ถูกแทงไปสามแผลเนี่ยนะ

คุณภูริพัฒน์บุญนินไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
เป็นห้องแถวปลูกติดกันหลายห้อง

ยังมีคราบเลือดอยู่เลยคุณผู้ชม

พอเคาะประตูเรียกไม่มีใครตอบ

ชื่อว่านางสุวรรณาการิธา

ช่วงหัวค่ำกลุ่มวัยรุ่นที่เสียชีวิตเนี่ยนะ

เพราะว่าเขาไปมีเรื่องกับวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งมา
มีเรื่องกันเสร็จก็มาจับกลุ่มนั่งคุยกัน

เคลียร์กันเรียบร้อยก็นึกว่าจะจบเรื่อง

ก็เลยพบว่าวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดถูก
แทงสามแผลแล้วก็ล้มลง
แม่ของเขาเนี่ยนะอุ้มวัยรุ่นชายอายุ

โอ้โห ร่างนี่เต็มไปด้วยเลือดนะคะ

ปัญหาเรื่องแค่ว่า

ไม่ได้ถีบเมียจะถีบเด็กคนนั้นแล้วเมียเขาน่ะมาขวาง
เลยโดนผู้หญิงคนนั้น ก็ขอโทษแล้ว
แล้วให้ผู้หญิงคนนั้นน่ะต่อยกลับ ให้ต่อยกลับให้มันหายกันอะ
ผู้หญิงคนนั้นก็ต่อยกลับแล้วนะ ก็คิดว่ามันจบแล้ว
มันก็ไม่จบพอประมาณสักสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแหละเขามาไง
มันจอดรถที่หน้าบ้านนี้นะ มันก็ดิ่งมาเลยดิ่งมาต่อย
ที่ตายอะก็สวนกลับน่าจะสู้เขาไม่ได้นั่นแหละ
เพื่อนเขาดึงแยกแล้วแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมีการแทงกันไง
คิดว่าจะมาฆ่าก็แค่ว่าให้เคลียร์กัน
แต่นี้มันอีท่าไหนมันช่วงมันมันช่วงแค่วินาทีอะ
เราก็เดินไปมุมนู้นแล้วแม่เขาดึงลูกเขามา
ไม่รู้ไปแทงตอนไหนเหมือนกันเพราะมันสามที่อะ
อุ้มลูกมาตรงนี้แล้วลูกเลยบอกแม่โดนแทงก็ไปเลย
ไม่คิดว่าจะมาฆ่านะเพราะเด็กตรงนี้สิบกว่าคนนะ
ก็มาก็แค่ห้ามกันไม่คิดว่ามันจะมาฆ่าเพราะมันเรื่องแค่เนี้ย
เนี่ยค่ะเพื่อนบ้านคนนี้เขาบอกเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านก็ช่วยเคาะประตูเรียกคนที่อยู่ในห้องเช่าอะนะคะ
แล้วก็มีเด็กวัยรุ่นคนนึงค่ะคนนี้อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกัน
ก็ออกมาคุยกับคุณภูริพัฒน์นักข่าวของเรานะคะ
น้องคนนี้เล่าให้ฟังแบบนี้ต้นเหตุก็คือเพื่อนของเขาเนี่ยนัดไปเคลียร์ปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงที่วัดประทวน
เคลียร์กันไปเคลียร์กันมาก็ต่อยกันแต่ก็มีผู้หญิง
ซึ่งเป็นแฟนของวัยรุ่นชายอายุสิบหกที่ไปแทงเขาเนี่ยนะผู้หญิงคนนี้มาขวาง
แล้วเขากำลังทะเลาะกันอยู่ไงก็เลยไม่รู้อีท่าไหนเนี่ยพลาด
เหมือนกับถูกเตะถูกต่อยเนี่ยเข้าที่หน้า แต่เขาบอกว่าก็มีการขอโทษกันแล้วนะ
แล้วก็ให้ต่อยคืนไปแล้วด้วยนะตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเนี่ยให้ผู้หญิงต่อยคืนด้วย
ก็ไม่คิดว่าเอ๊ะทำไมเรื่องมันยังไม่จบทำให้แฟนนุ่มของผู้หญิงอายุสิบหกคนนี้
ตามไปเอาคืนอีกแล้วตามไปเอาคืนเนี่ยมันเอาคืนแบบหนักเกินไปไหม
โหดร้ายถึงขั้นแบบเอามีดแทงจนเขาเสียชีวิตเลยเนี่ยค่ะ
วัยรุ่นคนนี้ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ตำรวจตามตัวมาให้เร็วที่สุด
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเดี๋ยวจะแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมาแล้วก็ไม่จบไม่สิ้นนะคะ
ไม่มีครับ มันก็เดินมาต่อยอย่างเดียวมันไม่พูดไม่ไม่อะไรเลย อืม รุ่นพี่ก็ห้ามแล้วก็ไม่ยอม แล้วทำยังไงต่อ ครับ ก็คงก็ต้องทำ เพราะผมก็เพื่อนก็โดนแทงพวกผมก็ นั่นเลย

ขอดูถ้าเกิดวันตั้งแต่วันเผา ถ้าเกิดวันเผายังจับมันไม่ได้
พวกผมก็ คงก็ต้อง ก็ต้องอย่างนั้นก็ต้องล่า
จากจุดนี้ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะครับ
ที่วัดประชานาศนะฮะซึ่งเป็นสถานที่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลของวัยรุ่นที่ถูกแทงจนเสียชีวิต
ก็ไปพบกับคุณอาแล้วก็คุณพ่อซึ่งพ่อเนี่ยป่วยด้วยนะฮะเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
ส่วนแม่เนี่ยนะครับนะฮะตอนที่นักข่าวไปเจอเสียใจมาก
ไม่ขอให้สัมภาษณ์ไม่ขอพูดเพราะว่าทำใจไม่ได้อาของน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
หลานเนี่ยต้องหยุดเรียนนะไม่ได้เรียนมาทำงานหาเงินจุนเจือครอบครัว
และรักษาพ่อที่ป่วยอยู่ เหตุการณ์นี้สร้างความทุกข์ใจอย่างมากให้กับครอบครัว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยแม่ของผู้ก่อเหตุมาด้วยนะมาคุยกับครอบครัวที่ที่วัดด้วยนะครับ
และบอกว่าจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพให้ทั้งหมดแต่ก็ไม่ยอมบอกนะครับว่าตอนนี้ลูกชายของเขาเองเนี่ย

วันนี้แหละ วันนี้ตอนสิบเอ็ดโมง วันนี้ เขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขามาแสดงความเสียใจนะ ว่าลูกเขาทำลูกหลานเราตายฮะ
มาแสดงความรับผิดชอบว่าเขาจะออกค่าใช้จ่าย ค่างานศพทั้งหมด
แต่เขาไม่ออกชื่อ ไม่ต้องลงชื่อเขา ตัวของเด็กที่แทงเนี่ยตอนนี้ไปไหนแล้วฮะ
ทุกคนน่าจะรู้หมดแหละ เขาถึงคือพาคนโตมาไกลเกลี่ยก่อนคนโตเนี่ยเข้ามาไกลเกลี่ยก่อน
พร้อมที่จะพาเด็กเข้ามอบตัวนะก่อนที่จะพาเด็กเข้ามอบตัวเขาต้องพาแน่นอน
แต่พวกผมก็ไม่รู้หรอกเขาพาเด็กไปไหนผมถามเขาเขาก็ไม่ไม่ได้บอกอะไร
เขาไม่พูดได้แต่บอกว่าเด็กคนนั้นก็โดน โดนตีนะโดนตีโดนอะไร
ช่วงทำร้ายกันช่วงต่อสู้กันก็โดนไปไม่ใช่น้อย
แต่ก็ไม่รู้ไปรักษาตัวอยู่ตรงไหน ผมเองก็ไม่รู้
ผมก็ได้แต่บอกเขาว่าให้พาเขามอบตัวเถอะ ไงเขาก็ยังเยาวชน
เราก็เข้าใจพ่อแม่ก็ขอเลี้ยงดูดีที่สุดแหละ
แต่เด็กมันแหวกแนวไปอย่างนี้เอง พ่อแม่เขานะ
หมายถึงพ่อแม่เขา ทางเราก็ เข้าใจ มีเหตุผลพอ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะครับทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอก
ศรีหเดชสะกรอบแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนครชัยศรี
ก็บอกว่าสารได้มีการออกหมายจับแล้วนะครับ
สำหรับวัยรุ่นอายุสิบหกปีที่ก่อเหตุในความผิดฐานฆ่าคนตาย
แล้วครอบครัวเนี่ยติดต่อบอกว่าจะพามอบตัวในวันนี้
แต่ก็ยังไม่มีรายงานว่ามอบตัวหรือยังนะครับแล้วก็สั่งการให้ชุดสืบสวนติดตามอย่างเร่งด่วนนะฮะ
ซึ่งหากใครให้ที่พักพิงหรือให้การช่วยเหลือก็จะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
นะครับ อืมนะคะเนี่ยยังอายุน้อยอยู่เลย
คนก่อเหตุอายุสิบหกคนตายอายุสิบเจ็ด
แล้วไม่อยากจะให้แบบแก้แค้นกันไปแก้แค้นกันมานะคะ